นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณก้องห้วยไร่
เจ้าของเพลงฮิตร้อยล้านวิวเชื่อว่าทุกคนยังจำกันได้

คือย้อนกลับไปเนี่ยค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อยู่ดีคุณก้องห้วยไร่ก็ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือก
เรื่องราวของความรักและชีวิตครอบครัว
ใช่ค่ะคือประเด็นก็คือบอกว่าคือปกปิดมานาน
เรื่องของการมีทายาทและเรื่องของการมีอดีตภรรยาก็เลยอยากจะออกมาบอก
อยากจะบอกว่าตัวเองนั้นจริงแล้วมีลูกสามคน
คนเกิดกับอดีตภรรยาที่เคยจดทะเบียนสมรสและหย่ากันไปแล้ว

และคนที่สามคือน้องไข่เจียวอายุหนึ่งขวบกว่า
น้องไข่เจียวเกิดกับภรรยาคนปัจจุบันค่ะ
คือคุณเบลคณิตถาที่เพิ่งแต่งงานกันไป
ทีนี้ค่ะพอเปิดเผยแบบนี้ตัวภรรยาก็คือคุณเบลคณิษฐาก็ออกมาบอกว่า
โล่งใจมากมากก็คือคิดไว้ตลอดว่าไม่ช้าไม่เร็ว
ทุกคนต้องรู้วันนี้โล่งใจมากที่สามารถบอกทุกคนบนโลกโซเชียลได้ว่า
เรามีลูกชายชื่อน้องไข่เจียว
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเปิดใจทุกอย่างเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตครอบครัว
คนก็เลยถามถึงอดีตภรรยาแล้วแบบนี้อดีตภรรยาจะรู้สึกอย่างไร
ซึ่งอดีตภรรยาก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ
ก็คือหมอลำสาวเอ๋พัชรพรเป็นอดีตภรรยาอีกคนนึงของคุณก้องห้วยไร่นะคะ
เอพัชรพรเขามีซิงเกิลสาวน้อยหอยคัน
เมื่อกี้เราลองเปิดฟังดูไงเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเพลงเขาเป็นยังไงใช่
เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่าเธอเป็นแม่ของลูกสองคนที่เกิดกับภรรยาคนก่อน
ย้ำว่าลูกสองคนของฝ่ายชายไม่ใช่ลูกของเธอ
ไม่ใช่อีก ไม่ใช่แต่เป็นลูกของอดีตภรรยาคนแรกซึ่งไม่ใช่เธอ
เธอกับกล้องห้วยไร่คบหากันและมั่นหมายกันในช่วงทำเพลงใสว่าสิบ่อถิ่มกันเท่านั้น
แต่ก่อนหน้านั้นกล้องห้วยไร่เคยมีภรรยามาแล้วด้วยคนนึงอะค่ะ
คือถ้านับตอนนี้เท่ากับสามคน อ่า ใช่ แต่ที่กลายเป็นประเด็นร้อนถูก
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ก็คือสาเหตุในการเลิกราที่เธอชี้แจงเอาไว้ว่า
เธอไม่สามารถรับสภาพสามคนผัวเมียได้ก็เลยเลือกที่จะถอยออกมา
ก็เลยเป็นที่มาในการแบ่งทรัพย์สินเงินทองมูลค่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แบ่งกันคนละครึ่งตอนนี้โอนเงิน แปดแสนห้าหมื่น บาทให้กับบัญชีของคุณแม่คุณก้อง
เรียบร้อยแล้วแล้วที่มีเงินอยู่เท่านี้เพราะว่ามีการใช้จ่ายในบางส่วนไปบ้าง
ปลดหนี้ซื้อทรัพย์สินซื้ออสังหาริมทรัพย์
ยืนยันว่าไม่เคยมีเจตนาหอบเงินหนีหรือมีทรัพย์สินมากมายอย่างที่หลายคนเข้าใจ
แล้วก็ย้ำว่าไม่เคยคิดจะเกาะกระแสคุณก้องห้วยไร่
เพราะถ้าจะทำคงทำไปนานแล้วไม่ปล่อยมาจนถึงตอนนี้
ที่ออกมาโพสต์เพียงอยากจะปกป้องตัวเองที่ถูกใส่ร้าย
โจมตีจากเรื่องเฉาเหล่านี้ลูกคือไม่ใช่ลูกของเธอนะคะ
บอกตอนนี้มีชีวิตใหม่ที่แฮปปี้แล้ว
กลายเป็นว่าอยู่ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีก